ก็เห็นว่ามีคดีอยู่หลายคดี หกเจ็ด คดี มันอาจจะยิ่งพูดยิ่งคดีเยอะก็ได้ นะ ดูถูกดู
หมิ่นเจ้าพนักงานดูถูกผบตำรวจดูถูกองค์กร

อะไร ผมบอกว่าวันนี้นะผมผมมาแล้วนะเอกสารก็มีที่
ผมทราบอยู่คนเดียวว่าอยู่ที่ไหน ก็นั่นน่ะสิแล้ว

ผ่านบ้านท่านบ่อยถูกไหม

ไปกับผมหน่อยรถของท่านอย่าเอารถ
ผมนะแค่นี้ถูกไหมแล้วก็

ลาอย่างเงี้ยใคร

ท่านก็จะมีโอ้ยมันระเบียบการระเบียบไม่มี

หมาย เออผมก็เลยมัน

ไปขอให้ชัดเจนว่าผมร้องขอ
แค่นี้ตี๊ดเดียว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

หาตัวไม่เจออ้อรู้แล้วอยู่
ฟเฮาส์ค่ะ คุณผู้ชมนึกนึกออก
นะคะว่ารองสันทนะอย่างรองสันทนะต้องขึ้นประโยคแบบนี้ว่า
อย่างรองสันทนาไปอยู่เซฟเฮาส์ทำไมคะ?

แล้ววันนี้ท่านก็เปิดตัวออกมาไปหานายก
ขออนุญาตบอกแบบนี้เงื่อนไขเยอะค่ะ
ไม่ได้พบกันสักที เงื่อนไขเยอะ
กลัวเรื่องความปลอดภัยนะคะ
อยากจะให้คนตามไปเอาเอกสารหลักฐาน
ที่จะให้กับนายกเองไม่อย่างนั้นกลัวไม่ปลอดภัย

ด้วยเนื้อหาและต้องยอมรับและลีลา
วันนี้จะไปหานายกเอ้าเงื่อนไขเยอะอีก
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้มารายการแล้วค่ะ

วันนี้เราเลยจะได้คุยกับณวันนี้ใช้ตำแหน่งนี้นะคะ

พันตำรวจโทสันทนประยูณรัฐสวัสดีค่ะ

โอ้โหลุ้นมากค่ะ

ท่านกลัวใครคะอย่างท่านท่านกลัวใครคะ

มีคนที่ใหญ่ที่สุดมีอำนาจที่สุด

นายกจะไปทำอะไรท่านคะ

ผมก็ไม่ทราบว่าท่านจะสั่งการ
ในแนวทางไหนถึงผมยังไง

อะไรจะเกิดขึ้นได้บ้างอันนี้คือรู้ทางนายกเหรอคะหรืออะไรคะ

คือท่านอาจจะสั่งแต่ผู้รับคำสั่งท่าน
ไปปฏิบัติอีกอย่างหรือเปล่า

แต่วันนี้ที่บอกว่าไม่แน่ใจว่าจะอย่างไร
แต่วันนี้รองสันทนาไปหานายกเอง

เอาอย่างนี้นะคะดิฉันเป็นคนนอกดิฉันดูตามข่าวเหมือน

หรือเอกสารไปยื่นให้คนที่เป็นตัวแทนนายกคะ?

ผมรับปากไปแล้วว่าจะไม่พูด

ไม่สามารถจะดำเนินการได้ตาม
ในที่ตั้งใจคือผมทำงาน

ก็บอกตรงผมไม่นำเอกสารสำคัญ

ร้องขอเจ้าหน้าที่ทหารความมั่นคง
สองนายรถยนต์ของทางทหาร

กับผมและก็ใครที่ผมดู

เพื่อไปนำเอกสารมา
ในอีกสถานที่หนึ่งซึ่งผมมั่นใจว่า

ถ้าให้ผมจัดให้ผมแล้วไป
แล้วผมไปแล้วกลับมาไม่มี

ประชาชนไม่ต้องให้ผมอยู่ประเทศไทยแล้ว

คือรองสันทนะมีข้อมูลแน่

ใช่ไหมคะเรียนสรุปถูกไหมคะ ก็

มีเรื่องข้อมูลทุจริตให้เอามาให้ท่าน
ผมก็มาตามที่ท่าน

มันง่ายแบบนั้นก็ดีมันการธุรกิจมันต้องเข้าใจใน

เดี๋ยวจะต้องมีการมี

คือตามข่าวเนี่ยนะคะเขาบอกชื่อกันเลยอะ

ผมไม่เคยบอกชื่อว่าผู้ใดทุจริตนะ

ชื่อ ผมไปพูดได้ไง
ผมไม่เคยผมยังไม่เคยดิฉันกำลังถาม
ในข่าวมันมีชื่อหรือคนเขาสงสัย

ถ้าไม่จัดตามที่ผมร้องขอก็ผมก็จบ
อันนี้ถือว่าเราแบบเหมือนกับละเว้นหน้าที่พลเมืองดีอะไรไหมคะ
มันก็ต้องเว้นแล้วไงดีถึงขนาดนี้แล้ว

คือเรียนเข้าใจที่ฟังรองสันทนามาเข้าใจนะคะ

เงื่อนไขท่านเยอะไปถ้ารักประเทศจริง

ต้องให้เขาจัดคนมาให้ใช้รถของเขา

ผมผมทำงานมานะผมผมมียุทธวิธีของผม
ผมพูดมาตลอดนะถูกไหมครับ
แล้วมันไม่ได้เป็นการเรียกร้องอะไรมากมาย
ถ้าผมขอเจ้าหน้าที่ทหารเขาสองนาย
แล้วไปตายกับผมหรือผมไปทำเขาตาย
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนี่ก็ยังไม่ได้เกิดเหตุอะไรเลย

แต่แต่ลักษณะการเหมือนกับนัดจะไปมอบเอกสาร
บอกว่ามีเอกสารมีข้อมูลเหมือนแก้เกี้ยว
แก้เกี้ยวเรื่องตลาดหรือเปล่า
คนรู้นะว่าผมจะไปทำเนียบสิบโมง
เพื่อนำเอกสารสำคัญไปให้ที่ธรรมเนียบ
ถ้าผมนำติดตัวมาถูกไหมใช่ไหม
เรื่องตลาดเราอย่าเอามาเกี่ยวพันกับเรื่องนี้เลย อะ

เกี่ยวข้องกับรัฐบาลในฐานะที่เป็น

ที่บอกว่าพูดไม่ได้คือไม่ได้ปฏิเสธด้วย
แต่ก็ไม่ได้ยอมรับถูกไหมคะ อ่า มีข้อมูลของคนกี่คนคะ ถูก ไม่ถามไม่โทษนะมันไม่ตอบดีกว่าครับ ก็ก็มันมันไม่มีเอกสาร อ่ากี่คนก็บอกไม่ได้เหรอคะ

ก็เหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นอาทิตย์เนี่ยว่าบอกว่าผมพูดเอาแต่พูดพูดพูดพูด

ทราบจากคนซึ่งเคยเป็นลูกน้องท่านแล้วกัน

มาพูดเล่าในลักษณะที่ดีนะ
เดี๋ยวท่านไปจัดการลูกน้องท่านอีก
เดี๋ยวคนนั้นที่ลูกน้องท่านรู้จักผมเดี๋ยวโดนอีก

ถึงบอกโชคไม่ดีมารู้จักผม
เลยโดนด้วยติดปลายนวมไปด้วย
คนที่รองสันทนะบอกว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับการกระทำของเขา
เนี่ยนะคะนายกรู้จักดีไหมคะ?

เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะ
ผมเคลื่อนออกไปแล้วผมก็จบแล้วในใจผมจบแล้ว
ส่วนวิธีการอะไรต่อไปก็เป็นเรื่องที่ผมคิด

แต่เมื่อมันไม่เข้ามาในระบบ
ไม่มีการยอมรับที่จะนำมาตรวจสอบ

เนี่ยเรียนไม่ถามเรื่องที่จะเกิดขึ้นวันนี้และหลังจากนี้

ว่าก่อนที่จะมาถึงวันที่อยากจะมอบเอกสารให้นายก

เป็นเพราะว่ามันเกิดเรื่องที่ตลาดก่อนหรือเปล่า

คงไม่ได้เอามาต่อรองอะไรกับตลาด

คุณเปิดให้ขายคุณช่วยไปหาคนซื้อมาหน่อยสิ

ตอนคุณมาจับมาเขาก็ไล่
คนเขาแตกกระเจิดกระเจิงไปหมดแล้ว

โธ่เกี้ยงหมดสี่ขามันยังไม่เหลืออยู่ในตลาดเลย
แต่ว่าเวลาเขาเข้าไปมันก็เจอของผิดจริงนะคะ

จับกันทั้งหมู่บ้านล้างบางอะไรกัน
หูมากันเจ็ดแปดร้อยคนอะไร
มันเคยมีไหมการปฏิบัติการแบบนี้
ก็ไม่ใช่ตลาดธรรมดาไหมคะท่านรอง

คือมันจะไปจับใครผมถามว่าคุณจะไปจับใคร
นี่คุณมาจับแม่ค้านะเนี่ยคุณมากันแบบนี้ขนาดนี้

ไปจับผมข้างนอกตลาดก็ได้ตรงไหนก็ได้

เห็นว่ารองสันทนาดูแลอยู่หรือเปล่า
คำว่าดูแลเนี่ยผมก็มันหมินเมสำหรับตัวผม
เรียนควรจะใช้คำว่า ที่ปรึกษา ฮะผมเป็นที่ปรึกษา ฮะ
แล้วก็ถ้าในเรื่องการบริหารจัดการดีกว่านะให้ พูดให้มันเป็นธุรกิจ ค่ะ
แม้ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมีหลักฐานได้มากมาย
เหมือนธุรกิจทั่วไป นะครับ คือคือคือผมดูแล ในส่วนของบริษัทนะ ฮะแน่นอนเป็นธุรกิจนะ ฮะเข้ามา ค่ะ ท่านอ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ในส่วนที่มันเป็นส่วนประกอบของตลาดนะทุกตลาดมันก็ต้องมี
มีคนเข็นรถใช่ไหมฮะมีคนเก็บขยะมีคนโบกรถมีคนเป็นรอปภ.
ซึ่งมันเป็นสภาพกายภาพของทุกตลาดอยู่แล้ว ถูก ไหม องค์ประกอบเข้าใจค่ะ
ท่านรองอย่างนี้ค่ะโดยตำแหน่งแล้วเนี่ยคือที่ปรึกษาที่ปรึกษาบริษัท
แล้วไม่เคยลงมาเรื่องที่พวกนี้เลย
เพียงแต่ผมให้ให้ผมให้แนวคิดให้วิธีการเขาไป
แทบจะนับครั้งเลยนะเดือนหนึ่งบางทีไม่เคยไป
เลยผมก็บางที
ก็บอกนะว่าผมไม่ชอบเดินตลาดมากหรอก
มันไม่ มันไม่ใช่ผมทำมันไม่ใช่ผม ก็คือ เอาแล้วทำไมท่านมาทำธุรกิจนี้อะคะไม่หมายถึงว่าให้คำปรึกษาเขาอะค่ะ

ไม่ใช่เรามีประสบการณ์เรากินเที่ยวอยู่
เราก็ไปเที่ยวมาทุกจุดทั้งกรุงเทพเนี่ยเราไป
อย่างตลาดเนี่ยผมพูดหลายหนหลายครั้งกลับไปถามสิ
ตลาดคลองเตยใครไม่รู้จักใหญ่ไหมตรงนั้น
แล้วผมเคยอยู่ตรงนั้นสมัยหนุ่มอยู่กับเจ้าของตลาดเนี่ย
เอ่ยชื่อไปถ้าเฮียเขาก็เสียไปแล้วผมก็บอก
ผมก็อยู่ตรงนั้นนะแล้วปัญหาอะไรมากมาย
ที่นั่นมากกว่าที่นี่ร้อยเท่าพันทวี

เมื่อมันขนาดโตถ้าถ้าผมนะจะมาหากินกับตลาดนะ
ผมไม่รู้จากตลาดคลองเตยก็ได้
เฮียโตโทษเฮียเสียไปแล้วเดี๋ยวญาติพี่น้องจะมาตำหนิผม

แต่คำหนึ่งเนี่ยที่พี่น้องทุกคนแปลกใจ
เพราะผมสนิทกันมากพอสมควร
ผมมีคำพูดกับเฮียเขา
แล้วคนอย่างผมนะรับปากคนซึ่ง คนถ้ายังมีลมหายใจยังมีชีวิตยังเห็นกัน
แต่รับปากคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยผมไม่มีผิดไม่มีเพี้ยน

ผมบอกเฮียเขาบอกว่าเขาก็เรียกตอนนั้นผมก็เป็นในร้อยเป็นอะไรนะ
กองเป็นอะไรอย่างนี้เขาบอกถ้าเฮียเขาสิ้นแล้วไม่อยู่
คือเขาก็รู้นิสัยผมไงผมเป็นคนนิสัยก็ค่อนข้างจะ ก็รุนแรงนิดนึงพูดอย่างนี้ดีกว่า
แต่ไอ้รุนแรงของผมเนี่ยไม่ใช่ไปเกเรนะ
หมายถึง เฮียเลยสั่งท่านว่าอะไรคะ
เฮียก็บอกว่าเฮียเฮียจะขอร้องอะไรก็สนิทกันพูดได้ทุกคำนะถ้าสิ้นเฮียแล้ว
ก็ผมบอกถ้าสิ้นเฮียเฮียสิ้นใจนะผมก็สิ้นจบ
นิสัยก็ไม่ค่อยจะอะไรจะไปพูดถึงเขาเดี๋ยวผมก็ออก
ที่วิธีหากินของผม แต่ทีนี้พอมีประสบการณ์ปุ๊บต้องเข้ามาเป็นที่ปรึกษาของตลาด ก็

ว่าคือปกติท่านไม่ค่อยเดินตลาดใหม่ดอนเมือง

แล้วท่านจะรู้ได้ยังไงคะว่าจะให้คำปรึกษาเขาแบบไหนคะ

คือไอ้ผมเนี่ยมันไปดูทุกที่นะ

เพราะเพราะที่ทุกที่ที่จะไปส่วนใหญ่จะมีปัญหา ค่ะ
คุณสมัยรับราชการ กำลังจะถามว่ามีห้องทำงานอยู่ที่ตลาดไหมคะ ห้องทำงานนี่ก็ไปพูดกันว่ามี

มีห้องทำงานอยู่ที่ตลาด ไม่ใช่ห้องทำงานไปดูสภาพ

แต่เป็นเวลาไปตลาดไปนั่งห้องนั้นไหมคะท่านรอง

พวกเด็กที่เขาดูแลอะไรพวกนี้

คือเนื่องจากว่าผมมีของเวลาย้ายที่ก่อนนู้นนาน
ผมไปฝากไว้กับบ้านคนของผมคนหนึ่ง

เราก็เลยเพราะว่าพอเขาเสียแล้ว
ครอบครัวภรรยาลูกเมียเขาเราก็ไม่อยาก

แล้วก็เอาไปฝากไว้ เอาเก็บไว้ก็ไม่รู้จะ ทีนี้

แต่ดิฉันตีความว่าท่านลงพื้นที่นะคะ
แล้วท่านก็รู้ว่าตรงไหนเป็นอะไรใช่เพราะไม่งั้นให้คำปรึกษาไม่ได้ ไม่งั้นเราจะไป

คำถามคือรองสันทนาทราบไหมคะ
ว่าบางอาคารต่อเติมผิดกฎหมาย

ความผิดเรื่องพรบควบคุมอาคารเนี่ยนะ

แล้วผู้ที่เป็นผู้รับผิดชอบคือทางกทม นะผม ค่ะ
ไม่ได้เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง นะ ค่ะ
ผมไม่ได้เป็นผู้ขออนุญาตก่อสร้าง
นั้นแปลนแบบ ผมจะต้องไปดูไหมแต่ผมดูได้ว่าในผังมี
กี่ห้องกี่คูหากี่ล็อกยัง
ไงตรงไหนเป็นพื้นที่ส่วนกลางบางอันมันดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นเหรอคะแบบลุกลุก
มาเรามองเรามองมาเราก็เห็นนะผมไม่ได้เป็นตำรวจ
ก็คือพื้นที่ไหนส่วนกลางพื้นที่เป็นยังไง
แล้วมันร้านค้าประเภทไหนอะไรที่
บอกไหมว่าเฮ้ยพี่มันต้องแก้มันต้องถอนมันต้อง

คือเรื่องนี้เขามีเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาตรวจอยู่แล้วทางกอทม.
ถ้ากรทมเขาเข้ามาเข้ามาตรวจพบให้เปลี่ยนแปลงแก้ไขแบบผิดแบบ

ใครบอกไม่เคยดำเนินการถูกไหม
จะถามว่าเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นของกรมธนารักษ์นะคะหรือว่าของกรทมของเขตดอน
รักษ์เขาดูแลพื้นที่ที่ตั้ง
ผมไม่ทราบผมไม่ทราบในเรื่องของส่วนราชการเพราะเวลามาเนี่ยเขาไม่ต้องมาเจอผม
ผมไม่ได้เป็นที่ปรึกษาของส่วนรายการพวกนั้นครับ

ทีนี้ตกลงว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจ่ายพันหนึ่งจ่ายสองพันจ่ายสามพันจ่ายเดือนเจ็ดร้อยจ่ายเดือนเป็นหมื่น
สรุปทั้งหมดนี้เป็นอย่างที่ท่านบอกนักข่าวไหมคะว่าเรียกว่าค่าส่วนกลาง
ก็ใช่แล้วจะให้ตีความว่าอะไร
คือการที่บอกว่าจะมีสวยนะผมจะพูดให้ฟัง
อยากจะให้มีเนี่ยคิดแล้วก็เก็บให้เป็นคุณ
ถ้าคุณบอกว่าคุณมาเก็บ ห้าร้อยพันแล้วมันเป็นสวยแล้วมันสามารถจะรับผิดชอบอะไรได้เนี่ยไม่คุ้ม

ถ้าอยากจะเคลียร์เนี่ยนะไปถามสิในไอ้ธุรกิจเอาพูดตรง
บ่อนการพนันในกรุงเทพเนี่ยยุคที่เปิดทีสิบกว่าบ่อนยี่สิบบ่อนน่ะรู้ ไหมต้องจ่ายกี่หน่วยงาน ทราบไหม ก็นั่นน่ะสิแล้วขนาดเมื่อเมื่อที่ผ่านมาค่ะ อา กี่คะกี่คะ อยากทราบ
คือเนื่องจากว่า ระบบราชการที่เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยนี่นะ
แต่ก่อนเนี่ย งานงานมากคนน้อย เดี๋ยวนี้มันงานน้อยคนมาก
ก่อนเนี่ยมันเหตุผลข้ออะไรคือว่างานเยอะแยะมากมาย
คนของเราที่ไปทำงานหมายถึงตำรวจในยุคนั้นใช่ไหม

ท่านกำลังจะบอกว่าเมื่อก่อนมีตอนนี้ไม่มี
พูดถึงสวยที่เนี่ย ใช่ใช่ไหมคะอันนี้ความหมาย
พูดในจังหวะในในในสถานการณ์นี้นะที่ตลาดนี้มันมีปัญหานะ
ก็นี่ผมเพิ่งเข้ามานะ ผมมาแก้ไขปัญหาไม่ให้มีการเรียกเก็บสวย
เดี๋ยวอันนี้ดิฉันได้ยินในข่าวแล้วแต่เดี๋ยวขอรายละเอียด
ว่าท่านอาจจะเรียกค่าส่วนกลางแต่ผู้ค้าที่พูดกับนักข่าว
แล้ววันนี้ไปให้การกับตำรวจร้อยสองร้อยคนก็ไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะ
ก็ไม่เป็นไรไงผมถึงบอกว่าให้ถ้าถ้าคุณคุณเอาผู้ค้าไปแล้วไปบอกว่า
ผู้ค้าบอกว่านี่เป็นสวยสวยคุณเอาไปกี่คน คุณเอาคนนี่คนอยู่ในตลาดด้วยกันนะ อ่า
มันมีชอบกันไม่มีชอบไม่ชอบก็มีเป็นหน้าไอ้คนนั้นนั่นคนนี้
ผมถึงบอกว่าถ้าหากคุณจะเอาแบบนี้นะ คุณเอาไป ห้าร้อย ล้านค้า แล้วคุณถามให้หมด ห้าร้อย ล้านค้า แล้วคุณค่อยมาสรุป
แต่ถ้าคุณบอกมีสวยคุณเลือกไปสิบร้านค้าคุณก็เลือกคุณเลือกใครคุณเลือกที่มันไม่ชอบพวกพนักงานพวกนี้
แต่ปัจจุบันเอ้าทำไมมันยังมีเสียงคนที่กล้าบอกตำรวจกล้าบอกนักข่าว
วันนี้ไปร้อยสองร้อยคนก็ยังมีข่าวออกมาเลยว่าโอ๊ย
ถ้าเช่ากับกรมธนาลักษณ์ต้องจ่ายเท่านี้ถ้าเช่ากับบริษัทจ่ายเท่านี้
จอดรถหน้าบ้านตัวเองยังต้องจ่ายเงินเลย
ลักษณะแบบนี้ทำไมมันยังออกมาอีกสักครู่ค่ะ
อ้าวเชิญ
คุณผู้ชมคะพื้นที่ของตลาดเนี่ยเป็นของที่ราชพัสดุนะคะ
แล้วก็มอบให้กับกองทัพอากาศเป็นคนดูแลบริหารพื้นที่
แล้วก็มีประวัติศาสตร์เปลี่ยนไปอย่างนั้นเปลี่ยนมาอย่างนี้อยู่พอสมควรค่ะ
แล้วก็เมื่อมีการค้นวันที่สองถึงวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็พบว่ามีร้านที่ผิดกฎหมายเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบหกร้านจากการเข้าตรวจค้น สองร้อยห้าสิบเก้า ร้าน
อันนี้ตัวเลขที่ตำรวจให้เลยนะคะ
แล้วก็ยึดของกลางไป สามแสนสองหมื่น กว่าชิ้นค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ตกไปเลยค่ะคุณผู้ชม
เมื่อรู้ว่าใครคุมขอใช้คำนี้
แต่ว่าเอาล่ะในตำแหน่งที่ปรึกษาตลาดค่ะคุณผู้ชม

คือท่านจะเรียกตัวเองท่านจะเรียกตัวเองว่าที่ปรึกษาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ?
ก็ผมมาในลักษณะนั้นจริง
ไอ้คำว่าคุมเนี่ยนะผมก็ไม่รู้
ผมจะไปบอกใครไม่ให้เรียกแบบนั้น

สมัยก่อนนะสมัยเรื่องรับราชการอะไรยุคนั้น

มันก็เป็นคนละเรื่องคนละการละเวลานะ
วันนี้เราเคลียร์เนี่ยใช่เราเคลียร์ปัญหา
แล้ว การการจัดเก็บแบบนี้มีทุกตลาด
ประเทศไทยมีกี่ตลาดเดี๋ยวไปเอาข้อมูลที่กรทม.
แล้วไปจับให้หมดเลยนะว่าไอ้พวกนี้นะที่มีการจ่ายค่าส่วนกลางในตลาดเนี่ย
มันเป็นมาเฟียมันคุม แล้ว เดี๋ยวมันจะออกมาเลยเป็นโอ้โหเป็นเป็นมากมายเยอะแยะถ้า ค่ะ
ถ้าระบุแบบนั้นแต่ประเด็นคดีนี้ผมถาม
ผมถามแล้วกันเดี๋ยวจะหาผมกล่าวหาอีก
ก็คุณต้องการว่าให้ผู้ค้ามาเอารูปผมไปให้เขาชี้
บอกไม่ต้องเอาหรอกเปิดทีวีเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็โผล่มาก็ค่อยชี้ตรงนั้นก็ได้
เอารูปผมไปให้ชี้นะ ให้ผู้ค้าชี้ว่าคนนี้คุมไหมคนนี้คุมไหมคนนี้คุมไหมโน่น
แล้วมันเพื่ออะไรอะก็เพื่อว่าให้มันเห็นว่าผมผมเกี่ยวข้อง
แล้วเขาจะได้ดำเนินการแจ้งข้อหาผมนำไปสู่กระบวนการ
ยึดอายัดทรัพย์อะไรของที่เขาวาดผังวางแผนกันไว้อะนะ

เพราะมันความผิดการสำนักงานปปงเนี่ยนะ
เขามีความผิดมูลฐานอยู่ ยี่สิบ กว่ามูลฐาน
เพื่อให้เข้าคือถ้าคุณกระทำความผิดอาญา
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตรวจสอบอายัดทรัพย์
ก็เพื่อเขาต้องการตรงนั้นมาที่ผมถูกไหม

นั้นว่าถ้าคุณอยากจะดำเนินการ ยึดอายัดเงินในส่วนของผมนะ
เดี๋ยวผมไปแสดงให้คุณเลย คุณคุณเจออะไร
ผมไปแสดงให้คุณเลยอย่างนี้ดีกว่า
ถูกไหม ผมไม่กลัวอะไรแล้วก็ผมท่านกลัวไหมคะปปงเข้ามาแล้ว
ทำผิดอะไร ทุกวันนี้ผมก็บอกถูกไหมอยากจะรู้ว่าผมมีอะไรยังไง ก็ผมพูดทุกอย่าง
โทษ ว่าผมมีรายได้จาก ที่ไหนต่างประเทศยังไง แ ล้วสภาพผมเนี่ยมันควรไหมที่จะไป อืม อา อา
เก็บเงินไอ้ห้าร้อยพันพันห้าผมเดินไปเที่ยวไปกินที่ไหน แต่ละวันผมก็ใช้มากกว่าเยอะแยะตรงนั้น เอาใหม่เอาใหม่เรียนขออนุญาตแทรกรองสันทนะอย่างนี้ค่ะ
คือไม่ว่ามันจะเก็บ ห้าร้อย พันหนึ่ง สองพัน สามพัน เจ็ดร้อย หลักหมื่นต่อเดือน

แต่เวลามันรวมกันมันเยอะนี่คะท่าน

ท่านไม่ต้องไปเก็บเองนี่คะท่านก็ให้คนอื่นไปเก็บมาก็ได้นี่คะ
แล้วเขาเอาเงินมาให้ผมที่ไหนตรงไหนเมื่อไหร่ล่ะ

คุณคุณไปพิสูจน์ยังไงในเมื่อคุณก็จะ
การที่คุณสอบสวนคุณพูดให้ชัดไปเลย
ถูกไหมว่าโอเคแล้วเงินนี้เชื่อใช่ไหมว่า
ถามผู้ค้าแม่ค้าที่ว่าเขาเคยเจอรู้จักผมไหม
แล้วเงินนี้ถ้าจ่ายแล้วเนี่ยถ้าไม่จ่ายเป็นยังไง

ท่านวันนี้เนี่ยนะคะทางตำรวจเนี่ย
ใช้กำลังเป็นร้อยนายอันนี้ตามข่าวที่ออกมาเลยนะคะ

ก็เต็มใจ ถ้าคุณอยากดำเนินคดีเขาก็ดำเนินคดีไป
เดี๋ยวก็เดี๋ยวดำเนินการฟ้องคุณกลับทุกคน
เวลาผู้ค้าเขาให้ข้อมูลเขาไม่ได้ให้ว่าเป็นค่าส่วนกลางเนี่ยคะ ก็แล้วเขาจะรู้
อ้าวเขาพูดเขาพูด
แล้วคุณฟังคนเก็บคุณให้โอกาสคนเก็บไหม

ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่ค่าส่วนกลางนะ
เอาลองไม่ต้องเก็บดูเดี๋ยวขยะมันล้นถูกไหม
รถมันจอดกันจนไม่มีที่จอดใช่ไหม
แล้วยามรอปภก็ไม่มี
ถ้าถ้าคุณตีความว่าเป็นสวย ถูกไหม อ่า

จะเรียกค่าคุ้มครองก็ได้อะไม่เรียกสวยก็ได้

นี่คุ้มครองมาทีเจ็ดแปดร้อยคน
นี่ถ้าอย่างนี้นะ
ขึ้นขึ้นขึ้นราคาเข้าไปเลยเก็บไป

เพราะคุ้มครองได้คราวหน้าจะได้มา
คราวนี้มาเท่าไหร่พันห้าใช่ไหม

แล้วมันคุ้มครองได้ที่ไหนถึงบอก

เป็นใครแต่งตัวแบบไหนไป
เขาเป็นพนักงานพนักงานของตลาด

ซึ่งทุกคนก็มีความเต็มใจสมยอม

คุณไปหามาคนที่บอกว่าไม่เต็มใจจ่ายครับ
พอผมไม่จ่ายเขาอุ้มผมไปกระทืบ
บังคับให้จ่ายอย่างนี้อย่างนั้น

ผมจ่ายห้าร้อยบอกเฮ้ยไม่ได้ต้องห้าพัน

เพราะมันมีการเก็บจริงมีใครปฏิเสธว่า

มีการเก็บค่าที่จอดรถที่เขาจอดอยู่หน้าบ้านเขาเองไหมคะ

ไม่งั้นเนี่ยมันมันตลาดนี่นะ
ผมผมเป็นคนบอกเองนะ ชะเอาหน้าบ้าน ตามตามข่าวเขาจอดหน้าบ้านเขานะ อะ
จอดแล้วเวลาที่จะทำการค้าตอนไหนถูกไหมแล้ว ตอนก็ ต้องเข้าใจอย่างนี้ตลาดพื้นที่มันจำกัดเรื่องการหน้าบ้านเขาเขาจอดไม่ได้เหรอคะ ค่ะ
จอดรถแล้วคุณเอารถเนี่ยไปจอดค้างเราไม่ได้ให้จอดทั้งวันนะ

มันอยู่ในพื้นที่ตลาดเหรอคะ ก็เพราะแล้วเวลาจอดกลางคืนนะ

เกิดมีคนข้างนอกเขามาถอดล้อรถคุณ

นี่มันก็คือกติการ่วม
เพียงแต่ว่าคุณไม่พอใจผม

จริงไหมคะที่มีการเก็บราคาไม่เท่ากัน
ธนารักษ์กับคนที่เช่าจากบริษัท

เขาถือว่าบริษัทไม่เกี่ยว
เพราะบริษัทขายสิทธิ์เข้าไปเขาซื้อสิทธิ์จากตรงนั้นหมดเลย

ส่วนบางคนมันเป็นสิทธิ์ของบริษัทถูกไหม
มันก็การการเจรจาธุรกิจไงมันจะไปเท่ากันหมดได้ไง
เอาใหม่บางร้านที่ขายสินค้าถูกกฎหมาย
ก็ไม่เก็บแพงเท่าร้านที่ขายของผิดกฎหมาย

คือทุกคนเนี่ยนะคือไอ้ความว่าถูกกฎหมายผิดกฎหมายเนี่ยนะ
เขาเป็นอะไรพนักงานบริษัทเขาเป็นอะไร
เขาเป็นสารวัตรเป็นผู้กำกับเป็นผู้การหรือไง

เขาจะไปรู้อะไรในทุกวันนี้อย่างที่บอกว่า

มันต้องต่างกันต่างกันโดยอะไรเดี๋ยวผมจะบอกโดยนัยยะอะไร
แต่ทุกวันนี้ที่บอกว่า สามแสนกว่าชิ้นเนี่ย
มันไม่ใช่ของกลางนะคุณจอมขวัญผมพูดก่อนนะ

เขาขอไปยึดไปตรวจสอบ
อายัดไว้แล้วไปนำไปตรวจสอบ

แต่เนื่องจากว่าการทำงานลักษณะนี้
เพื่อมองปริมาณให้ดูน่ากลัว
แล้วมันจะได้ว่าเห็นว่าไอ้มาเฟียคนนี้
มันเป็นคนเก็บโคถูกไหม
เดี๋ยวตกลงแล้วบางร้านที่ขายของถูกกฎหมาย
จะโดนเก็บน้อยหน่อยบางร้านที่รู้ว่าขายผิด
ได้ตัวเลขเท่าไหร่มันได้ตัวเลขเท่าไหร่
แล้วเอา มาให้ผม ยังไง ถูกไหม เยอะกว่าจริงเปล่าอ่าอ่า

ก็ไม่ต้องให้ลูกน้องเก็บก็ได้
แล้วถึงเวลามันก็เอาขอบหอบมาให้
แล้วคุณมีหลักฐานอะไรมาหอบมาให้ผมถูกไหม
แล้วคุณมีหลักฐานยังไงว่าเวลาไปเก็บเนี่ย
ลองต่อสันทนะให้มาเก็บมันมีสักคนไหม

ถ้าจะเอาผมนะต้องเอาแบบนี้

ไอ้พนักงานตลาดนายกนายขอ
คุณต้องสอบว่าเอาให้ชัดไปเลย
ว่าเงินที่จ่ายเนี่ยเอาไปจ่ายให้

รองต่อ มาเฟียคุม ตลาด อืม อืม
เออสอบตรงนี้เลยคุณกล้าจริงคุณสอบตรงนี้เลย
ผมจะได้สบายเพราะสอบให้เสร็จ
แล้วดำเนินคดีผมผมฟ้องกลับมันทุกคน
ซึ่งท่านรองชัวร์ว่ายังไงเขาสอบ

เราพูดกันเรื่องข้อเท็จจริง ถูกไหม อะ

นี่คุณทำงานแบบนี้นะจริงคุณควรจะมีข้อมูลให้ชัดเจน

อย่าแบบว่าคุณมีอคติกับผมเนี่ย
พวกคุณทั้งกรมตำรวจทุกวันนี้นะมี

เพราะผมไปพูดถึงผู้บังคับผู้บังคับบัญชาคุณถูกต้องไหม

เพราะนี่เรื่องใหญ่ ท่าน

ถ้าผมไม่รู้จักเขาแล้วผมไปพูดพูดพูดเอง
นี่ยังไม่รวมถึงบอกว่าโดนกันแกล้ง

โฆษณาแป๊บเดียวเดี๋ยวมาว่าตกลงไปทำอะไรใครเขา
ถึงรู้สึกว่าโดนกันแกล้งผมรู้ผมรู้สิตัวผมผมรู้
แต่ประเด็นนะคะคือสมมุติว่าโดนกันแกล้งจริง
ถ้าเขาไปจับแน่ใจไหมว่าเขาไม่เจอผิดน่ะ

คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่มันใหญ่ขึ้นมาส่วนหนึ่ง
เพราะว่าท่านโทรหาพบตร.
ท่านพูดถึงอดีตก่อนจะเป็นผบตรของบิ๊กแป๊ะเนี่ยเพื่ออะไรคะ?
ผมมีความอดทนอบกั้นนะก็ต้องเข้าใจนะ
เราอยู่ในสังคมและประสบการณ์ที่ผ่านมาเรา
มันมีอะไรที่มากกว่านี้เยอะ
ผมก็เป็นคนไม่ใช่ว่าเห็นว่าผมพูดคือผมก็เป็นผมผมพูดของผมแบบนี้อยู่แล้ว
แต่ในการคิดและตัดสินใจเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะ

แล้วเรื่องนี้ผมก็รอเราสั่งการ
ถ้าถามถ้าเขาปฏิเสธว่าผมไม่รู้ไม่ทราบว่า
ผมมาอยู่ตรงนี้แล้วถูกกล่าวหาแบบนี้ก็ไม่เป็นไร

แต่ในเมื่อเป็นไปไม่ได้ที่บอกว่าไม่รู้
แล้วคุณก็ควรจะดำเนินการอะไรให้มันมีข้อยุติ
ถามว่าอย่างนี้ผมไม่ถามตัวเลยได้ไหม
ว่าตกลงท่านผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ
ท่านคิดว่าผมเป็นมาเฟียไหมเป็นผู้อิทธิพลไหม

ท่านไม่ต้องให้พวกนี้มาเสียเวลาหรอก
มันก็จะทำให้ได้ถูกไหม
ทำให้ผมเป็นมาเฟียให้ได้เอางี้ผมไปถามเลย

ผู้ค้าคุณเรียกเข้าไปทุกวันทุกวัน
เขาค้าขายก็แทบไม่รู้จะเอาเงินรายได้ตรงไหนแล้ว
รองสันทนาคะตกลงรองสันทนาได้คำตอบจากผบตรหรือยังคะ

ถึงจะถามเขาก็จะส่งสัญญาณไปเขาว่า

เพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องมาจับเครื่องสำอางมาจับครีมแล้ว
คือต้องการจะมาจับผมเท่าไหมใช่ไหมผมก็

ผมเตรียมโฉนดไว้เรียบร้อยแล้วยี่สิบกว่าแปลง

ถ้าคุณจะมาจับเนี่ยนะผมก็มีสิทธิ์ประกัน

คือว่าผมพูดอะไรกับพวกเขาก็จะกลาย

ทำไมท่านรองคิดว่าทงของการเข้าไปในตลาดรอบนี้
คือตัวท่านไม่ใช่เรื่องออย ถ้ามันจับมันถ้ามันมันจบมันต้องจบวันแรก
เวลาคุณไปจับตลาดคุณไปค้นร้าน
แล้วคุณก็ไปเล่นเจ้าของบ้านไปเล่นพ่อตาแม่ยายเขาอีก

คือตามข่าวเหมือนท่านจะสื่อสารตลอด
รับรายการมาแล้วก็จนถึงวันนี้

มันเคยมีการปฏิบัติการแบบนี้ไหม?
มันก็รู้อยู่คนเป็นตำรวจทุกคนนะ

คุณสอบคุณสอบแม่ค้าใช่ไหมห้าร้อยล้านนะ

คุณไปสอบด้วยคุณสอบผู้ใต้บัญชาคุณด้วย
ท่านรองคิดว่าถ้านะคะถ้าเป็นไปอย่างนี้
ท่านรองสงสัยว่าโดนกันแกล้งมีทงมีเป้าหมายมาที่ตัวท่านแน่นอน
แล้วอยากให้ผมบอกไหมว่าผมทำอะไรแล้วเขาเสียหายผลประโยชน์ขนาดไหน
ท่านไปทำอะไรให้ใครเสียผลประโยชน์คะ
มันเป็นเงินก็เงินสีเทาเงินอะไรที่
แล้วพวกเขาที่เขาอยากประกอบการเขาก็ประกอบการไม่ได้
เพราะว่าผมอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงไง
ที่ผมออกมาทุกวันนี้ในเรื่องของวิธีการ
นี่อย่าไปพูดเรื่องสวยตลาดเลยมันเล็กน้อย
ไอ้เรื่องไอ้เรื่อง ถูกถูกนอกตลาดเนี่ยในโรงพักทุกโรงพักอะนะมีสวยไหม อันนี้นอกตลาด

เดี๋ยวกลับหาเจ้าพนักงาน ถามท่านกลับมีไหมคะ ไม่เป็นไร
คุณตอบผมบอกไม่มีใช่ไหมคุณบอกไม่มีนะ
คุณช่วยไปถามถามประชาชนที่ว่าสถานีตำรวจนครบาล
เอาพูดเฉพาะกรุงเทพ มีสวยไหมอย่างนั้นสวยไหมใช่ไหมแบบนั้น
และอย่างนี้ค่าเก็บขยะเป็นสวยและไอ้แบบที่มีในโรงพัก
อันนั้นเป็นเงินค่าส่วนกลางใช่ไหมโรงพักมีเงินค่าส่วนกลางไหม
จดทะเบียนบริษัทอะไร มีเงินค่าส่วนกลางเดือนละเท่าไหร่

เดี๋ยวนะคะคือที่ท่านรองสันทนาพูดมาทั้งหมดนี้
นี่มันมันใหญ่กว่าตลาดถูกไหมแล้วที่ท่านที่ท่านพูด
คุณยิ่งทำมันก็ยิ่งต้องพูด
เขาและพวกเขาเสียผลประโยชน์เขาว่าใครพวกเขาว่าใครคะที่เสียผลประโยชน์
เราทุกวันนี้เรามีปัญหากับใครอะ

เอางี้ก่อนที่ตำรวจจะเข้าตลาดวันนั้น
ท่านทราบไหมคะว่าจะมีการเข้าไปตรวจตลาดท่าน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

คือใครคะเนี่ย คือนายก คือ ผบตร คือใครคะ คือท่านกำลังพูดกับ ใครเป็นหลัก มัน มันคนประเด็นคือคือคือคือผม ผม ผม สื่อสารกับสองสังคมแล้วกันผมถามว่าเรื่องที่ผมพูดมันเรื่องไม่จริงใช่ไหม ถูกไหมทุกคนก็สัมผัสได้ทุกคนก็เคยได้พบเห็นกับตัวเองมาก่อน นะ อะ
แล้วมันไม่มีการแก้ไขไงเรื่องทั้งเรื่องนะคุณก็ขึ้นมามีตำแหน่งคุณก็อยู่ในส่วนอะไรพวกนี้มาเห็นหลับตาข้างหนึ่งมาเหมือนกันนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปอีกเรื่องอื่นเอา เอาเฉพาะในในเนี่ยนะท่าน
จนถึงตอนนี้ท่านท่านยังอยากจะต่อสายหรือคุยกับพบตร ผมอยากอะไรรู้ไหม
ผมอยากให้มีการบริหารจัดการเงินของสถานีตำรวจใหม่ นะแล้วทำให้มันถูกต้องนะแล้วมันจะได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวไปฟ้องศาลกันว่ามาตัดมือเลี้ยงเอาไปจ่ายค่าแอร์
เพราะว่าผู้ประกอบการเดือนนี้ขัดสนไม่ค่อยสะดวก ตัวเลขมันหายไปก็เลยต้องมาเอากับผู้ใต้บังคับบัญชา
ผมก็บอกว่าคุณก็เอามาให้มันบนโต๊ะถูกต้องซะ นะ ยกเว้นไอ้ดำๆเลยอย่าไปรับแต่ไอ้เทาๆอย่างเงี้ยนะแล้วผู้ประกอบการเขาพอใจเดี๋ยวนะคะ คือดิฉันทราบว่า
ลักษณะมันก็ดีลักษณะเดียวกันแบบนี้ถูกไหม
เรียนเรียนพูดแบบสองฝั่งก่อนนะคะรองสันทนะคือท่านท่านสันทนะเองก็มีอยู่หลายประเด็นที่หลายคนที่หลายคนจองคิวอะในขณะเดียวกัน
เหตุที่รู้เพราะอะไรนี่เราเคยเป็นผู้เก็บเข้าใจไหมแล้วเรายังเคยเป็นผู้ให้
เพราะบางทีผู้ที่เขาจ่ายพวกคุณเขาเดือดร้อนเขาไม่ยืมของผมยืมผมไปหมุนเวียนจ่ายให้เพื่อให้พวกคุณ
เพื่อเขาจะได้ทำมาหากินได้ ถูกไหมนี่นี่คือที่ผ่านมานะนี่คือที่ผ่านมาเดี๋ยวพวกปัจจุบันเดือดร้อนอีก
วันนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะทำอะไรต่อไปคะ?

ว่าในเมื่อคุณบอกว่าไอ้ค่าพวกนี้
เป็นเป็นเป็นสวย

ผมผมไม่บ้าเขาไม่ยังไม่

ผมไปทำให้องค์กรเขาเสียถูกไหม
ค่าส่วนกลางของแต่ละสอนอให้

ทีนี้หลังจากนี้ต่อไปอีกแค่สั้นนะคะว่า

ไม่มีใครเขาคุยกับผมหรอกเชื่อผมเชื่อเถอะ

เขานึกว่าผมมันเพี้ยนไปหรือเปล่า

แต่มันไม่ใช่ เชื่อผมเถอะ ผมไม่ ตอนนี้ท่านสันทนะ อยากคุยกับใครอีกไหม

โทรศัพท์ผมมันมันไม่ต้องไปคุยกับใคร
เพราะไม่มีใครกล้าโทรมาคุยกับผมแล้ว

เฉพาะพวก คือจังหวะนี้ไม่คุยแล้วใช่ไหม

คุยกับใครคะท่านอยากคุยกับใครคะ
เขาอยากคุยกับผมก็ใครก็ได้มาคุย

ดิฉันตอนนี้แบบตรงเนี่ยนะคะไม่กำลังจะถาม
กำลังจะบอกว่าถ้าไม่ได้ตอบออกมาตรงเลยว่าเป็นใครเนี่ย

ตอนนี้มันเป็นความขัดแย้งระหว่าง

เดี๋ยวคนเข้าใจผิดนะคะใช่เหรอคะ
คือคือตอนนี้ผมผมเนี่ยยืนอยู่คนเดียวนะคนจะเข้าใจอย่างเงี้ย

ผมก็พระชอบทานพระกระโดดกำแพง

พวกคุณอย่าไปปกปิดอะไรมากมายเลยนะ

ไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรกับผมถ้าคุณเคลียร์
คุณจะบอกว่าไม่ต้องพูดแล้วผมจะทำให้แล้วก็

ผมก็รักองค์กรนี้นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผมพูดตลอดเจอกับใครผมบอก

ผมว่าเพื่อให้ที่เขาใหม่

ดูดีขึ้นเป็นที่ยอมรับนับถือ
เหมือนยุคที่เรามีความภาคภูมิใจ

สรุปว่าหลังจากที่ท่านต่อสาย

นักข่าวจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันถูกไหมคะ

ในฐานะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมไม่คุยแล้ว เพราะมันมันมันมันมันเส้นมันขาดไปแล้วไง ถ้าถ้าถ้าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าวินาทีนี้ได้คุยกับผบตรท่านจะถามอะไรผบตรคะถ้าวันนั้นไม่ได้ท่านผบตรไม่ได้ยุ่งเนี่ยท่านจะถามอะไร ถ้าเขาถ้าได้คุย
ผมก็พูดสองคำสั้นๆน้องพี่อึดอัดแล้วนะจบสักทีถ้าเป็นไปได้
แล้วคือจบหมายถึงจบเรื่องตัวผมนะ
คือไอ้เรื่องไอ้เขาจับไปมากมายหลายร้อยหลายพันลายอะไรเรื่องของเขาไอ้นั่นมันเรื่องเขา
ต้องทำตามกฎหมายก็ว่าไป
แต่ความหมายผมคือจบกับผมสักทีพอเถอะนะ
แล้วถ้าจะมาใช้วิธีนี้กดดันผมมันทำไม่ได้
เพราะผมไม่ได้ทำคนเราเนี่ยไม่ได้ทำผิดไม่ได้ทำอะไร
จะมีใครอยากกดดันรองสันทนะเรื่องอะไร
ไม่ใช่เขาวิธีใช้วิธีมาตรการทางกฎหมาย

ถ้าจะพูดนะคุณจะจะคบหรือจะหาเรื่องมันก็แค่นั้น
จนถึงตอนนี้ความสัมพันธ์ส่วนตัวนะคะส่วนตัวระหว่างรองจันทนะ
จบไปแล้วนะวันก่อนผมก็พูดแล้วผมจบแล้ว
จริงเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่มีความใกล้ชิดกันมาก่อน

มีเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้ไหมคะ?
ไม่มีหรอกผมก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขามากมาย
ก็รู้เขาภาระหน้าที่เยอะบางทีก็ห่วงใยบ้าง
เห็นมาผ่อนการอยู่ในตำแหน่งแบบนี้เขาทราบตัวเขาดีนะ

กำลังจะบอกว่า คำพูดของรองสันทนะเนี่ย
มันมันทำให้เห็นความปริแตกของความสัมพันธ์มากเลยนะคะ
โดยเฉพาะการที่รองสันทนะอ้างไปถึงก่อนที่ผบตรจะได้เป็นผบตร.

น้องก็ผ่านมาน้องทำอะไรไว้บ้างมันก็รู้กันถูกไหม
แต่มันก็ผ่านไปหมดแล้ว
ก็วาสนาน้องได้เป็นอย่างนี้น้องก็ลองระนึกนึกถึงตัวเองบ้างแล้วกัน
ว่าที่ผ่านมาผมเลวร้ายแบบที่คุณกำลังยัดเยียดไหม
แล้วพวกคุณสิ่งเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นไหม
เกิดขึ้นมาก่อนหรือเกิดขึ้นกับใครบ้างไหม

ขาวสะอาดไหมทุกคนขาวสะอาดใช่ไหมที่มีตำแหน่งในวันนี้

บอกผมเลยว่าพวกคุณขาวสะอาดครับเงินทองพวกนี้ผมไม่เคยแตะต้อง
เออพูดไปคุณพูดได้เลยนะ
ผมอยากฟังให้มันเต็มสองข้างรูหู
ตอนนี้ถือว่าอยู่ในภาวะกดดันเท่านั้นใช่ไหมคะ

ไม่ไม่มี อะไรนะ ผมสำหรับผมก็ได้ผมรองรับไง ที่ งั้นเอาใหม่ ตอนค่ะค่ะ
ที่ผมผมรู้สึกตอนนี้คือรำคาญไงมันช้าเหลือเกิน
คุณอยากจะรีบก็แจ้งข้อกล่าวหาผมคุณอยากจะจับผมก็รีบมาจับ
ถูกไหมไอ้ข้อหาที่คุณตั้งคุณจะกล่าวหาเนี่ยก็รีบมา
ผมพอรีบมาปั๊บผมก็ใช้สิทธิ์ผมรับทราบข้อกล่าวหาประกันตัว
ผมจะได้ไปธุระผมที่อื่นถูกไหม

เพราะเดี๋ยวผมไปไหนไม่ได้ไงเดี๋ยวผม ไปไหน ผมผมรู้ผมบินออกปั๊บ อย่างไร เข้าใจ ค่ะ

เพราะฉะนั้นคือจะดำเนินการอย่างไรไม่ว่ากัน
ก็ว่าไปตามกระบวนการนะคะหมดเวลา
เดี๋ยวขอเหลือเวลาไว้ตามข่าวด้วย
คุณผู้ชมเดี๋ยวชมได้ต่อในไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
ยังมีอีกหลายข่าวรวมถึงข่าวนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ

หมดเวลาของถามตรงค่ะสวัสดีค่ะ